ก็ไปช่วยเหลือคนงานที่เขาไปอยู่ในก้นบ่อบาดาน
เขาพยายามจะลงไปใต้บ่อบาดานนะครับเป็นบ่อน้ำนะ
จะไปเอาอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรขึ้นมาหมดสติอยู่ก้นบ่อ
ก็พยายามลงไปช่วยหมดสติไปอีกคนนึง
แล้วก็กลายเป็นว่าเสียชีวิตสองศพ
ขึ้นในบ่อน้ำที่เป็นบ่อบาดานนะครับอยู่กลางทุ่งนาในพื้น
ที่หมู่สามตะบนโพประทับช้างอำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตร
ครับเป็นบ่อบาดานที่ทำด้วยวงปูนซีเมนนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่คือช่วงที่นำร่างขึ้นมาแล้วนะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับนี่ฮะลักษณะแบบนี้ครับ
บาดานวงซีเมนนะครับอยู่ที่ทุ่งนานะ วันนี้ทางญาติญาติของผู้ที่
เสียชีวิต ก็นำเครื่องเส้นไหว้นำอาหารนำน้ำดื่ม มาเชิญ
ดวงวิญญาณออกจากจุดเกิดเหตุตรงนี้ฮะเป็นบ่อบาดานวงซีเมน
ตรงนี้นะครับ ดูปากบ่ออาจจะไม่กว้างเท่าไหร่แต่ข้างในเนี่ย
ลึกเชียวละนะครับ นายทวายศรีทองชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
นะครับ นายทวายเนี่ยฮะลุงทวายอายุเจ็ดสิบสี่ปีแล้ว ลุงทวายเล่าให้เราฟัง
แบบนี้ครับทุกผู้ชมครับบอกว่าเย็นเมื่อวานนี้ มีในเช้านะกับ
ลูกน้องที่เป็นชาวเมียนมาเนี่ยมาที่บ่อน้ำบาดานที่เกิดเหตุ
แล้วนายชาวก็ให้ลูกน้องลงไปที่บ่อนะครับให้ไปถอดวาวปั๊ม
น้ำข้างล่างแล้วก็ดึงท่อน้ำขึ้นมาด้วยเพราะว่าจะกลบบ่อแล้ว
นะจะปิดบ่อแล้วนะ ลูกน้องชาวเมียนมาเขาก็ลงไปนะครับมันจะมี
บันไดเหล็กนะฮะบันไดเหล็กเนี่ยมันจะยาวลงไปสักหกเมตรลึกนะฮะลงไปหก
เมตรเนี่ย ก็ลงไปนะครับ อีกหนึ่งชั่วโมงต่อมาในเช้าวิ่งมาบอก
ว่าคนงานชาวเมียนมาของเขาเนี่ยที่ชื่อว่านายทวายเนี่ยหมด
สติอยู่ก้นบ่อ ขึ้นมาไม่ได้นะ เขาก็รีบวิ่งมาดูกันนะครับก็
ปรากฏว่านั่นแหละฮะ หมดสติอยู่ก้นบ่อจริงนอนแน่นิ่งอยู่ก้นบ่อ
นะครับ หลังจากนั้นภรรยาของนายเชา ก็ไปเรียกดาบตำรวจพานุวัฒน์
ที่เขาเป็นชาวบ้านอยู่ในพื้นที่นะให้มาดูที่เกิดเหตุให้หน่อย
นะครับพอดาบพานุวัฒน์มาถึงนะครับก็พยายามจะลงไปช่วย ซึ่ง
ตอนนั้นนะครับคือคนที่หมดสติอยู่เนี่ยเป็นคนงานชาวเมียนมา
ชื่อนายโกเล็ตนะแต่มีเพื่อนอีกคนนึงชื่อนายทวาย นายทวายเขาก็
บอกดาบพนุวัฒน์บอกว่าโอ้โหอย่าลงไปเลยฮะมันอันตรายเดี๋ยวรอ
เจ้าหน้าที่รอกู้ภัยมาดีกว่าแต่ดาบพนุวัฒน์ท่านก็แบบเป็นห่วง
ท่านก็บอกว่าโอ้โหถ้าไม่ช่วยตอนนี้เนี่ยสงสัยเดี๋ยวจะตาย
ซะก่อนละมั้ง ก็เลยปีนบันไดเหล็กลงไป พอปีนลงไปฮะไต่บันได ค่ะ อืม
ลงไปถึงก้นบ่อกลายเป็นว่าดาบพนุวัฒน์ก็ขึ้นมาไม่ได้ หมด ค่ะ
สติอยู่ข้างล่างเหมือนกันเงียบหายไปทั้งคู่เลยฮะมองลงไปเนี่ย
ก็คือนอนหมดสติอยู่ก้นบ่อทั้งคู่ พอกู้ภัยมาถึงครับ ก็ใช้
วิธีการหย่อนเชือกลงไปนะครับแล้วก็เกี่ยวร่างทั้งคู่ขึ้นมา
ปรากฏว่านายโกเล็ตนะที่เป็นแรงงานชาวเมียนมานี่ก็เสียชีวิต
แล้วดาบพานุวัฒน์ยังมีลมหายใจอยู่ไม่ได้สตินะฮะก็พยายามช่วย
ปั๊มหัวใจนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับสุดท้ายไปเสียชีวิต
ที่โรงพยาบาล สองศพนะครับเหตุการณ์นี้นะครับ คาดว่าทั้งคู่
ลงไปข้างล่างเนี่ยก็คงขาดอากาศหายใจเพราะบ่อมันลึกมาก
นะครับลึกถึงหกเมตรกว่านะครับไม่มีอุบัติเหตุอะไรนะ
ครับเป็นเรื่องของการขาดอากาศหายใจแล้วก็หมดสติอยู่ข้าง

เขาก็ลงไปเขาบอกลงได้ไหมเนี่ยก็ไอ้คนนั้นมาลงไปแล้ว
บอกโอ้โหคอยกู้ภัยก่อนดีมั้งเขาบอกเขาไอ้คนอยู่ล่างก็
ตายอยู่สิเขาก็บอกกันเขาก็จะลงไปช่วยน้องเขาเป็นตำรวจนะ
ไม่พอลงไปได้ไปที่ขั้นเลยอะเสียงครบลงไปอีกคนหนึ่งอะ
ไปทับไอ้คนล่างอีก หมายถึงว่าล่วงลงไป ล่วงลงไปทับไอ้คนล่างก็ไอ้คนล่างยังไม่ได้
ขึ้นเลยเหรอ วันนี้ครอบครัวรับศพดาบตำรวจพานุวัฒน์มาตั้ง
บำเพ็ญกุศลมารดน้ำศพที่บ้านนะครับทุกผู้ชมครับนี่ฮะ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับ ภรรยาก็จุด
ทูบไหว้ศพสามีนำชุดเครื่องแบบตำรวจมาตั้งไว้หน้าศพ
นะฮะ เพื่อให้สมเกียรตินะครับ ภรรยาเนี่ยอายุสี่สิบสี่นะครับภรรยา
ชื่อนางวิรัตินะครับบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะฮะบอกว่าเมื่อ
วานนี้ที่เกิดเหตุเนี่ยความจริงนั่นคือวันหยุดของสามีนะ
เป็นวันหยุดนะฮะแต่ว่าปกติแล้วเนี่ยนะครับคือสามีเนี่ยจะรับราชการเป็นตำรวจอยู่ที่สุโขทัย
ที่เกิดเหตุนี่คือจังหวัดพิจิตรนะที่โพวทับช้าง
ประมาณสี่โมงเย็นเมื่อวานนะครับภรรยาของในเช้าซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกันวิ่งมาบอก
บอกว่าคนงานชาวเมียนมาของในเช้าเนี่ยตกอยู่ก้นบ่อ
สามีนี่คือรีบวิ่งไปดูเลยนะฮะรีบวิ่งไปเลยนะครับ
ปกติเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอยู่แล้วเป็นสัญชาติยานของตำรวจด้วย
พอไปถึงเนี่ย ก็ลงไปช่วยนะ
ก็ตั้งใจว่าจะช่วยขึ้นมาให้เร็วที่สุด
ก็กลายเป็นว่าสามีก็ไปเสียชีวิตไปหมดสติอยู่ข้างล่างนะครับ
พาขึ้นมาได้หมอพยายามช่วยปั๊มหัวใจแล้วแต่ก็ไม่ทันนะครับ
ไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้
จะไปของเขาเองเพราะว่าถึงรอดมาเขาเป็นเจ้าชายนิทาอยู่แล้ว เขาก็เลยบอก ปล่อยไปตาม ที่เขาอยากไปให้ไปสบาย เราไม่ลังเขาไว้ไง กลัวเขาทรมานยังคิดไม่ออก
ลูกกำลังใช้ตังค์เยอะด้วยแล้วก็ลูกยังเล็ก
มีลูกสองคนผู้หญิงคนนึง

ศพของดาบตำรวจพานุวัฒน์นะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะทางภรรยาทางครอบครัว

แล้วก็ชาปนกิจวันเสาร์นี้นะครับ
ส่วนคนงานชาวเมียนมาที่เสียชีวิตพร้อมกันเนี่ย
จะชาปนกิจศพวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้นะครับ